เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ
เกิดเหตุพิพาทกันระหว่างบริเวณพื้นที่ของที่ดินเอกชน
กับชุมชนชาวไทยใหม่ราวัยหรือว่าชาวเลราวัย
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
พ้นมานานเดือนกว่าครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็ยังคงต้องติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
ข้อพิพาทนั้นยังไม่ได้ยุติซิทีเดียวนะครับ
ซึ่งณขณะนี้เองชาวเลราวัยบางส่วนนั้น
ก็ยังคงไปนอนเฝ้าบริเวณทางเข้าออกพื้นที่
ที่เอกชนนั้นเกิดข้อพิพาทกันอยู่ก่อนหน้านี้
เนื่องจากกังวลว่าเดี๋ยวบริษัทเอกชน
จะนำรถแบ็คโฮลนั้นมาปรับพื้นที่
ปิดทางเข้าออกบริเวณชุมชนและพื้นที่สำคัญสำคัญ

ยังไม่ได้จำเป็นต้องร้องต่อสารเพื่อให้คุ้มครอง

และยืนยันชัดเจนว่าการปรับพื้นที่นั้น
ไม่ได้ต้องการจะปิดทางเข้าออกเพียงแต่ปรับพื้นที่บางส่วนเท่านั้นครับ

ที่มีเหตุพิพาทกับบริษัทบารอนโรเทรดจำกัดนะครับ
เรื่องทางเดินสาธารณะที่มีการปิดทางเข้าออก
รอยต่อระหว่างที่ดินเอกชนกับชุมชนชาวไทยใหม่ราวัยเนี่ยนะครับ
ขณะนี้ชาวบ้านยังปักหลักสังเกตการณ์บริเวณแนวเขตพิพาท
ตั้งแต่เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
หลังจากมีคนเห็นว่าผู้รับเหมาของบริษัทดังกล่าวนั้น
นำรถแบ็คโฮลแล้วก็รถแท็กเตอร์เข้าไปจอดภายในพื้นที่
เกรงว่าคนงานจะใช้เครื่องจักรไปปิดกั้นเส้นทาง
ที่จะเดินทางไปยังจุดประกอบพิธีกรรมหรือที่เรียกกันว่าบาลัย
และจุดต่อเรือของชาวเลในช่วงกลางคืน
จนต้องมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับ
จัดเวรยามมาเฝ้ากันตลอดทั้งคืน
โดยมีตำรวจชุดควบคุมฝูงชนประมาณ ยี่สิบ นายดูแลความเรียบร้อย
ขณะที่ฝั่งคนงานของบริษัทดังกล่าวยังไม่มีความเคลื่อนไหว
คาดว่าน่าจะอยู่อีกด้านของที่ดิน
สตูนบอกว่าไม่ต้องการปิดกำแพงบริเวณทางเข้าที่เป็นกรณีพิพาท
แต่นำเครื่องจักรไปปรับพื้นที่บางส่วนของที่ดินครับ

จากผู้รับเหมาที่เซ็นสัญญาเอาไว้ต้องมีความคืบหน้าในการดำเนินการ
หากไม่ทำจะโดนปรับตามสัญญา แต่ดำเนินการในส่วนที่ทำได้นะครับ ตามสิทธิ์ในการครอบครองก็เท่านั้น
ส่วนการร้องต่อศาลเพื่อขอความคุ้มครองตามสิทธิ์นายชาตรีบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนินการ
เนื่องจากบริษัทนั้นมีความเชื่อมั่นในเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินครับ